วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในประเด็นคำสั่งคอสช.
ที่ให้ยุบตำแหน่งพนักงานสอบสวน
จนอาจจะกลายเป็นสาเหตุทำให้มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตนะครับ
ติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจายได้เลยครับ

ขอบคุณครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ

เรื่องของพันตำรวจโทจันทร์ที่เป็นข่าวไปเมื่อสักครู่
ต้องย้อนกลับไปอีกทีนึงว่า
เรื่องของพนักงานสอบสวนที่สอนอทุ่งสองห้อง

ที่ทุ่งสองห้องนั้นเครียดเพราะการทำงาน
แต่ของพันตำรวจโทจันทร์เนี่ยออกมาในลักษณะประท้วง
ไม่เห็นด้วยกับคำสั่งของคอสช.
คนที่ไม่ใช่ตำรวจ คงไม่เข้าใจหรอกครับว่า
คำสั่งที่ว่ายกเลิกพนักงานสอบสวนนั่นคืออะไร
แล้วมันมีผลกระทบยังไงต่อพนักงานสอบสวน
ทำไมเขาถึงไม่เห็นด้วย
แล้วเครียดถึงขั้น ถึงขั้นผูกคอตาย

ก่อนยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
งานสืบสวนกับงานสอบสวนเนี่ย

สารวัตรสืบสวนสอบสวน

สารวัตรสืบสวนสอบสวน

จับผู้ร้ายมาแล้วก็มีหน้าที่

ส่งฟ้องผู้ต้องหา

เพราะเริ่มมีกระแสเสียงว่า
ถ้าตำรวจตั้งข้อหาเอง

แล้วมาสอบสวนทำคดีเองเนี่ย
โอกาสที่จะตั้งทงแล้ว
ดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งไปนั้นเนี่ย

จับมาแล้วฝ่ายสอบสวนก็สอบสวนไป

มีพยานหลักฐานพยานวัตถุยังไง

ก็จะมัดแน่นมุ่งไปตรงนั้น
จนกระทั่งสังคมไทยก็ได้รับรู้ว่า

ที่จับมาแล้วสืบสวนมาได้แล้ว
จับกลุ่มมาได้แล้วทำสำนวนมัดแน่น
ส่งอายการอายการส่งฟ้องศาล
ติดคุกแล้วมารู้ทีหลัง
จนต่อเมื่อไปจับผู้ร้ายตัวจริงได้
เอ้า แล้วที่ไปติดคุกอยู่ฟรีๆนั้นเพราะอะไร
เรื่องเหล่านี้มีการพูดจากันเยอะ
จนกระทั่งเมื่อประมาณยี่สิบปีที่ผ่านมา
มีการเคลื่อนไหวให้แยกพนักงานสอบสวน
ออกมาต่างหากจากฝ่ายสืบสวนจากฝ่ายจับกลุ่ม
เหตุผลหนึ่งนอกจากเหตุผลเรื่องถวงดุลอย่างที่ว่าแล้ว
ในช่วงนั้นเนี่ย พนักงานสอบสวน
ผมจำได้เพราะว่าอยู่ในวงการข่าวหาข่าวอยู่ด้วย
พนักงานสอบสวนเครียดมากครับ
เขาบอกว่าเวลาไปจับกลุ่มเนี่ยงานปราบปรามไปจับกลุ่มมา
นั่งแถลงข่าวหน้าสลอนได้หน้าได้ตา
แต่ฝ่ายสอบสวนเครียด คนไม่รู้หรอกว่าทำอะไรบ้าง
แล้วถ้าสอบสวนช้าเดี๋ยวนายมาตรวจสำนวนค้างเครียดต่อไปอีก
เวลาเกิดเรื่องขึ้นมาระบบอุปถัมภ์ในบ้านเราเส้นสายเยอะ
บางทีคดีเดียวกันเนี่ยฝากมาตั้งแต่ฝ่ายโจทก์ก็ฝากมาฝ่ายจำเลยก็ฝากมา
ปัญหาเยอะเลยครับพนักงานสอบสวน
จึงเป็นก่อเหตุให้ในสมัยช่วงนั้นเนี่ยพนักงานสอบสวนที่เรียกกันว่าสมองไหล
ไปสอบเป็นอายการ ไปสอบเป็นกฤษฎีกาเยอะเลยครับ
พนักงานสอบสวนทำท่าจะเอากันไม่อยู่
ในที่สุดก็เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นก็คือว่า
แท่นพนักงานสอบสวนไว้ต่างหากอีกแท่งหนึ่ง
ในโรงพักนั่นแหละครับ ให้พนักงานสอบสวนสามารถไต่เต้า
ขยับยศขึ้นไปได้ถึงระดับพันตำรวจเอกคือระดับเดียวกับผู้กำกับ
แล้วตอนหลังก็ขยับไปได้ถึงพันตำรวจเอกพิเศษ
แปลว่าระดับเดียวกับรองผู้การ ก็แปลว่าเขามีความก้าวหน้า
เป็นพนักงานสอบสวนนี่แหละมีความก้าวหน้าขยับไปเรื่อย
ไม่ต้องเปลี่ยนสายงาน มีหนำซ้ำยังมีรายได้พิเศษ
จากเงินเพิ่มพิเศษเงินโน่นเงินนี่ขึ้นมาอีก
เพราะต้องการจะดึงรักษาพนักงานสอบสวนไว้ให้อยู่กับโรงพัก
ให้อยู่กับตำรวจ เพราะถ้าพนักงานสอบสวนขาดแคลน
คดีกรรมคดีต่างยุ่งเลยครับเวลาจะส่งฟ้องศาล
ฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้ก็เลยมีการแยกออกมาอย่างที่ว่า

มีความรู้สึกในระดับตำรวจว่า
ตำรวจโรงพักหนึ่งมีผู้กำกับคนเดียวมียศพันธ์ตำรวจเอก
อยู่ขึ้นมาก็มีผู้ตำแหน่งพันตำรวจเอกอีกคนนึง
เป็นพนักงานสอบสวนชำนาญการพิเศษ
มียศเป็นพันตำรวจเอกเหมือนกัน
แปลว่าการปกครองมีปัญหาผู้กำกับไม่สามารถจะสั่ง

ที่เป็นพนักงานสอบสวน ผู้ชำนาญการพิเศษได้

ซึ่งอาจจะถูกต้องว่าในทางการปกครองนั้นสั่งกันไม่ได้
แต่ว่าในทางคดี ทางคดีต้องสั่งไม่ได้ครับ
ถ้าตราบใดที่พนักงานสอบสวนถูกสั่งได้
ผู้กำกับหรือผู้การหรือผู้บัญชาการมาสั่งพนักงานสอบสวนได้
อันนี้ยุ่งเลย เพราะจะไม่มีความเป็นธรรม
ในการทำคดี ถ้าสั่งกันได้
ฉะนั้นคำว่าปกครองกันไม่ได้
อาจจะใช่ในแง่ที่ว่ายศเท่ากัน
แต่ในเรื่องของการมาสั่งคดี
ทั่วโลกเขาเหมือนกันหมด ไม่มีใครไปสั่งคดี
พนักงานสอบสวนได้ ไปดูว่าทำไมช้าได้
ไปเร่งรัดว่าให้เร็วได้แต่ว่าจะไปสั่งให้
พนักงานสอบสวนให้ผลการสอบสวนออกมาอย่างนั้นออกมาอย่างนี้

โลกนี้เขาไม่ทำกัน เพราะนี่เป็นส่วนหนึ่ง
ต้นทางของกระบวนการยุติธรรม
พอเกิดเหตุอย่างที่ว่านี้ครับ มีเสียงบ่นกันว่า
พนักงานสอบสวนมีลักษณะเป็นเอกเทศ
ควรจะสลายพนักงานสอบสวน
เข้ามาในระบบ กลืนเข้ามาในระบบ
พนักงานสอบสวนส่วนหนึ่งเขาประท้วงเขาไม่เห็นด้วย
เพราะสมัยก่อนเวลาจะโยกย้ายแต่งตั้ง
เวลาขึ้นขั้นเงินเดือนต้องกันมา
มาใส่ไว้ในแท่งของพนักงานสอบสวน เอาถ้ากลับเป็นอย่างนี้
พนักงานสอบสวนไปสลายรวมกับสายอื่น
โอกาสที่พนักงานสอบสวนจะต้องไปเบียดไปบี้กันเนี่ย
ก็มีปัญหาอีก เขาจึงไม่เห็นด้วย
กับเรื่องของการสลายแท่งพนักงานสอบสวน
สำนักงานตำรวจก็เงอะเงอะงะงะจะเอายังไงก็ไม่เอายังไง
จนกระทั่งมีคำสั่งหัวหน้าคอสชออกมานี่แหละครับ
ตูมออกมาเลย สลายแท่งพนักงานสอบสวน
สำนักงานตำรวจพยายามอธิบายให้เหตุผลว่า
เมื่อสลายพนักงานสลายแท่งพนักงานสอบสวนแล้ว
การแต่งตั้งโยกย้ายก็มาอยู่ในระบบ
ความก้าวหน้าก็ยังมีอยู่ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยอย่าเพิ่งวิตก
ก็วันนี้แหละครับที่เขาประชุมกันอย่างในข่าวบอกนี่แหละ
เขาพยายามจะชี้แจงเรื่องนี้ พนักงานสอบสวนระดับหัวหน้าที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เจ็ดร้อยกว่าคนนะครับ เขากำลังเงียบหูฟังอยู่ว่า
จะเอายังไง คำสั่งคอสชใครก็คงเป็นเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้วล่ะ
แต่ว่าจะทำยังไงไม่ให้เขาเกิดความวิตกว่าหนึ่ง
เงินประจำตำแหน่งเงินรายได้เขาขาดหายไป
ต่อไปนี้เขาจะต้องไปเบียดไปบี้
เวลาโยกย้ายแต่งตั้งกับสายอื่นอีก
แต่ก่อนก็ดีอยู่แล้ว ฉะนั้นต้องมีคำอธิบาย
ถามว่ามองในแง่ประชาชนประชาชนควรจะคิดยังไง
ในแง่ตำรวจพนักงานสอบสวน
เขาก็คิดของเขาแบบหนึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็มีคำอธิบายแง่อีกเรื่องหนึ่ง แต่ลองไปไปฟังดู
คนที่เป็นอายการ เป็นทนายความ
เป็นตุลาการสิครับ เขาบอกเขาเห็นด้วย
ที่จะให้พนักงานสอบสวนเนี่ยแยกออกมา
เขาเห็นด้วยถึงขนาดว่าในโครงการปฏิรูปตำรวจ
อันใหม่นี่แหละครับถึงขั้นจะแยกพนักงานสอบสวน
ออกไปเลยไม่เกี่ยวไม่ต้องเป็นตำรวจ
ตำรวจมีหน้าที่จับ เอาผู้ร้ายมา ฝ่ายหนึ่งมาสอบ
ไม่ใช่ตำรวจด้วยซ้ำไปนี่ยังดีนะครับ
ยังเป็นตำรวจอยู่ด้วยกัน อยู่บนโรงพักเดียวกัน
สถานที่ทำงานเดียวกัน แต่ในโครงสร้างที่เขากำลังเสนอใหม่เนี่ย
เขาเคยเสนอถึงขั้นแยกขาดเลยครับ เพราะว่าหลายประเทศ
เขาก็ใช้วิธีการอย่างนี้ก็คือว่า
ฝ่ายสืบสวนฝ่ายตั้งข้อหาฝ่ายจับกลุ่ม
กับฝ่ายสอบสวน ต้องอยู่คนละฝ่ายกันเป็นเอกธาตุ
เอกเทศกันเพื่ออะไรล่ะครับ เพื่อให้ผลการ
สอบสวนออกมายุติธรรมกับคนที่ตกเป็นผู้ต้องหา

เรื่องนี้ก็ต้องตามดูต่อไปว่าหลังจากแยกออกมาแล้ว
ทำยังไงที่จะให้สังคมมีความมั่นใจว่า
กระบวนการยุติธรรมต้นทางของเรา มันจะดีขึ้น
ก็ขอบคุณนะฮะคุณดาวคุณกอล์ฟครับ ครับครับเป็นการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจายครับคุณผู้ชมครับก็เป็นส่วนหนึ่งจากการเข้าไปแก้ปัญหาในแวดวงของตำรวจของรัฐบาลและก็คสช.ต้องติดตามกันต่อไปว่าแนวทางนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ